ที่สุดมหากราบของอดีตพระกาโตะกับนางสาวตองเนี่ยนะฮะ
คลี่คลายในหลายอย่างแล้วนำมาซึ่งนี่
ไปกันที่สรรเขื่อนเห็นบอกว่าเมื่อยใช่ไหม
ครั้งแรกในรถเลยไปดูดูดาวตอนสี่ทุ่ม
บรรยากาศด้วยว่าไอ้เขื่อนกระทูลเนี่ย มันวิวดีขนาดไหน
สวยขนาดไหนทำไมเขาถึงใครไปนครศรีธรรมราชบอก
ไปเที่ยวเขื่อนกระทูลแห่งนี้ไม่ผิดหวัง อ่านะครับ ต้องไปที่ นี่ โอ้โหนี่มัน ทำให้ภาพลักษณ์การไปเที่ยวเขื่อนนี้เปลี่ยนไปเลยนะ กลายเป็นว่าเอ๊ะมีอะไรแอบแฝงหรือ เปล่าอ่า เอ้ย อันนี้ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม นะ ฮะ อ่าซอฟ ต์พาวเวอร์นะไป เที่ยวเขื่อนกระทูลนะอ่าเดี๋ยว ติดตาม กัน เออก็ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ นะ ค่ะ แต่เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะนางสาวตอ
ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยนะแล้วโอ้โหคุณตองนี่ก็เล่าหมดเลย
สัมพันธ์สมัยที่มีกับอดีตพระกาโตะนี่แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ เล่าย้อนซะหน่อยคือคุณตองก็พูดคุยเรื่องนี้เห็นบอกว่าคุยกับหมอปลาก่อน
คุยกับหมอปลาก่อนจะไปออกรายการครับครับแล้วก็พูดคุยกันละเอียดเลย
เรียกได้ว่าเปิดหมดเปลือกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นางสาวตองบอก อืม
เรื่องมันเริ่มสามสิบเอ็ดมกราคมหกห้าครับปีนี้นี่แหละนะต้นปีเลย
เธอได้เจอกับอดีตพระกาโตะตอนนั้นครั้งแรกเลย คุณตองเนี่ยไปวัดกับแม่
แล้วก็ไปถวายปัจจัยทำบุญกับพระกาโตะ หลังจากไปทำบุญครั้งนั้น
พระกาโตะขอแลกไลน์ขอไลน์เธอมาแล้วก็ทักมาหาเธอด้วย
ก็คุยกันไปคุยกันมาไม่รู้คุยท่าไหนวันหนึ่ง
พระกาโตะทักมาบอกว่า หลวงพี่เมื่อยอยากนวด
ก็เลยชวนเธอเนี่ยไปเจอกันที่เขื่อนกระทูลก็แล้วกัน
หรือว่าอ่างเก็บน้ำคลองกระทูลที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เธอก็ขับรถไปรับอดีตพระกาโตะที่วัด
แล้วก็พาไปที่จุดนัดพบก็คือที่เขื่อน
แล้วก็มีอะไรกันบนรถเลยครับไปฟังเธอเล่าหน่อย
แบบว่ามันมันถ้าเป็นกลางวันมันจะสวยมากเลยนะเออเขาก็แบบก็พูดว่าตองสวยนะ เออตองสวยนะแล้วก็แบบตองก็บอกว่าตองแก่แล้ว
มันไม่สวยหรอกเขาบอกว่าสวยดาราเลยล่ะ
เขาก็มาใกล้ใกล้มาใกล้
แล้วก็ประมาณว่าก็ถูกนะ

มันก็ มันก็เป็นไปเป็นไปตาม

อ๋อ เขาจะพูดเรื่องเจตนา

อ้างเรื่องเจตนาตลอดนี่พระหรือนักกฎหมายคะเนี่ย

ที่อดีตพระกาโตะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตองบนรถ

ชวนเธอไปดูดาวที่เขื่อนกระทูลเหมือนเดิมเลย
เวลาก็เวลาเดิมสี่ทุ่มเวลาดีเวลาเดิม

คุณตองบอกมีสัมพันธ์กับอดีตพระกาโตะ

ไปไม่ถึงเขื่อนเลยอยู่ริมวัดนี่แหละก็มีกันแล้ว
ริมวัดเลยเหรอคะ โอ้โห

คุณตองบอกทั้งสองครั้งนะ
อดีตพระกาโตะมักจะอ้างว่า

เป็นเจตนาดีไม่ได้ไปแย่งของใครมา
ดียังไงอะ แต่ลึกในใจคุณตองก็คิดว่า
เฮ้ยมันบาปนะแต่ก็ยังมี

เธออยากขอโทษวงการพระพุทธศาสนาครับ

มันเกิดจากความไม่ตั้งใจเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบและขาดส
หลังจากนี้เธอบอกว่าจะขอแก้ตัว
ทำอะไรก็จะใช้สติให้มากขึ้นครับ ตองรักพระกาโตะ ตองรู้สึกดีกับเขาแล้วก็ อืม รักได้ ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วไม่คิดว่าพระตอนสี่ทุ่มจะบาปหรอคะ มันมันบาปแน่นอนนะคะ มันรู้อยู่แล้วว่ามันบาปแน่นอน
ความไม่ตั้งใจของตองแล้วก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็เป็นการขาดสติ

ตองจะตั้งใจแล้วก็มีสติมากขึ้นนะคะ

สรุปทั้งแก้ไขแล้วก็แก้ตัวด้วย

มันมีเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว
ทิศกาโตะออกมายอมรับว่า
ห่วงเวลาที่เขาเป็นพระอยู่นั้น

เพราะถูกฝ่ายหญิงเนี่ยทั้งยั่ว

ยั่วเย้ยเยาวยวน

ไอ้หนุ่มรุ่นกระทงยี่สิบสามปี
มันห้ามใจไม่อยู่จริง

มาฟังเขาบ้างทิศกาโตะ

เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการโหนกระแส

บนรถยนต์ที่สรรเขื่อนจริง

เป็นฝ่ายถูกกระทำแปลว่าอะไรอะนะฮะตอนนั้นถูกฝ่ายหญิงยั่วยวน
ประกอบอายุท่านยังน้อยตอนนั้นยี่สิบสองอยู่ในวัยคึกขนอง
ก็เลยพลั้งพลาดไป แต่หลังจากนั้นมีความสัมพันธ์นะครับ
ครั้งนั้นปั๊บก็ถูกแบล็คเมลนะฮะบังคับขู่เอาเงินอยู่เรื่อย
ระยะหลังนะพยายามจะตีตัวออกหากแล้วนะแล้วรู้สึกว่ามันเกินไป
เนี่ยทำแบบนี้เกินไปแต่กลับถูกฝ่ายหญิงขู่ฮะ
ขู่อะไรบ้างครูบอกเดี๋ยวจะไปหาที่วัดนะถ้างั้น
นั่น ขู่จะไปฟ้องหมอปลาบ้างนั่นนะ
คือเขาบอกเขาไม่ทนแล้วทิศกาโตะบอกเล่าเล่าย้อนไปบอกณวันนี้ไม่ทนแล้วนะครับ
พูดออกไปว่าอยากจะไปฟ้องหมอปลาก็ฟ้องได้เลย
พาเขาไปดูเขื่อนตอนตอนสี่ทุ่มจริงๆเหรอฮะ
จริงครับ อันนี้ ยอมรับเพราะว่าเราพลาดจริง ๆ ด้วยอุ๊ย
หนึ่ง อายุเรายังน้อยแล้วก็ด้วยผู้หญิง
อันนี้เราก็ต้องคุยกันตรงๆเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วด้วยผู้หญิงมัน
มันยั่วมันเย้ามันยวนเรา

ตั้งแต่รอบแรกมาก็โดนบังคับในการขู่เอาเงินตลอด
ต้องการพบนะอยากเจอมากตอนนี้อยากเจอแล้ว
จะขึ้นไปหาเลยนะที่วัดนะถ้าไม่
ถ้าไม่รับโทรศัพท์ก็จะไปหาเลยนะไปถึงที่เลยนะ
มันก็เป็นธรรมดาของการคุยกันคบกันหรือเปล่าอะ

นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องเงินน่ะ
เรื่องเงินที่เคยให้นางสาวตองเนี่ยทิศกาโตะยืนยันว่าเป็นเงินส่วนตัวที่ได้จากการเทศนะ
ใช่เงินทำบุญของวัดตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวท่านเหลือติดบัญชีอยู่สี่พันบาท
แต่ยอมรับว่าหลังจากตกเป็นข่าวนะ พ่อบุญธรรมนะถึงขนาดไปจำนองที่ให้เลย
เอาเงินสามแสนไปให้นางสาวตองหวังจะให้จบเรื่องแต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างนั้น
เพราะว่านางสาวตองรับเงินไปแล้วก็ยังเดินหน้าแฉต่อ
ทิศกาโตะระบุว่าสาเหตุที่ก่อนหน้านี้ไม่ออกมาพูดอะไรเพราะยังอยู่ในผ้าเหลืองเกรงว่าจะไม่เหมาะสม
แต่เมื่อผู้หญิงออกมาพูดแบบนี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องปกป้องตัวเองบ้างแล้ว
คุณผู้ชมฮะจำได้ไหมว่าทิศกาโตะตอนที่ท่านยังเป็นพระอยู่นั้นน่ะ
ท่านมั่นใจมากปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะครับบอกว่าอัตมายังตกใจเลยทำไมเสียงคล้ายอัตมาแบบนี้พูดประมาณนี้
ประโยคนี้ด้วยความจริงก็คือความจริง
เชิญฟังครับ
แล้วเราเองก็ยังมั่นใจว่ามันเป็นไปได้ไง ตัวเองยังตกใจเหมือนกันเมื่อข่าวออกงง
มากๆเลย ได้มีโอกาสฟังเสียงแล้ว ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นเสียงท่านไหมคะ
มันมีความเหมือน มันมีความเหมือนแต่น้ำเสียงที่การออกมันมันก็ไม่ใช่เราถ้าคนใกล้ตัวเขาจะรู้ ว่าหลวงพี่ใช้คำพูดยังไงอะไรแบบนั้น
กาโตะไปแล้วนะคะ นางสาวตองนี่ก็แหมไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเงินก็ต้องรับความจริงก็ต้องเปิด สุดท้ายแล้วอะเปิดหมดแล้วหลวงพี่ย้อยอะเป็นไงบ้างหลวงพี่ย้อยคนแรกเลยที่เอาเรื่องนี้มาบอกกับสื่อ ฮะ ครับ ครับ อืม อืม ฮะ คือนางสาวตองเนี่ยเอาคลิปเอาแชทอะไรไปส่งให้หลวงพี่ย้อย

อ่า นี่นี่นี่คือหลวงพี่ย้อยเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม
ตอนนั้นหลวงพี่ย้อยบอกว่าผมมีอีกคลิปหนึ่งนะแต่ผมยังไม่เปิด
คลิปนั้นเนี่ยผมอัดไว้เป็นหลักฐานตอนที่ผมคุยวีดีโอคอลกับนางสาวตอง
ตอนที่นางสาวตองสารภาพบทเปลือกเลยแล้วก็มาอ้างว่าตัวเองเป็นไบโพล่า
เซ็ตเรื่องขึ้นมาต่างเนี่ยเนี่ยคลิปนี้จะเป็นหลักฐานยืนยันว่า
หนึ่งมันไม่ใช่เกิดจากอาการไบโพล่านะที่ทำเนี่ยมันคือความจริง
คุณผู้ชมอยากดูไหมคะเราได้มาล่าสุดคุณผู้ชมลองดูค่ะ
แล้วก็จะให้ได้ทำการสึกแน่นอน หลวงพี่กาโตะ ถ้าเกิดเขาสาดโคลนมาใส่ตองอะพระอาจารย์จะทำไง เอ่อต้องอ่านเดี๋ยวอาจารย์จะปกป้องให้
ในสิ่งที่ทำโยมตองทำถูกต้องแล้วแหละ
เดี๋ยวนี้นะมันต้องเอามือถือถ่ายมือถือ
โอ้มันถึงจะแบบเป็นหลักฐานใช่ไหมปุ้ยโอ้
เออต้องมีมือถือสองเครื่องค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพระที่นอนอยู่เนี่ยคือหลวงพี่ย้อย
ส่วนผู้หญิงที่วีดีโอคอลมาเนี่ยคือนางสาวตองครับ
ตองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกาโตะเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้จะกลับตัวกลับใจก็เลยมาปรึกษาหลวงพี่ย้อยนี่แหละ
อินบล็อกมาในเฟซบุ๊คกันก่อน นั่นแหละค่ะ
จุดเริ่มต้นที่นางสาวตองมาปรึกษาหลวงพี่ย้อย
หลังจากนั้นก็เริ่มแล้วอัดคลิปเสียง

เหมือนมีการแบะมือถือให้เข้ามาทางกล้อง
ให้เห็นว่านี่แหละคือนางสาวตอง

นี่ค่ะก็เป็นหลักฐานนะคะว่า

ทั้งหมดนี้ทำขึ้นมาเอง ทำขึ้นมาเอง

แต่ตอนนั้นไปรับเงินสามแสนมาแล้วนะคะ
ทีนี้คลิปนี้หลวงพี่ย้อยอัดไว้
สักประมาณกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่ตองเริ่มส่งหลักฐานเป็นคลิปเสียงข้อความแชทให้กับหมอปลา
เพื่อให้ช่วยเปิดโปรงอดีตพระกาโตะ
แต่ตอนนั้นหมอปลาขอให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อน
เพื่อรอรวบรวมพยานหลักฐานให้หนาแน่น
คือมัดให้อยู่เลยค่ะให้อยู่หมัดเลยนะคะ

ปกป้องพระพุทธศาสนาเต็มที่แล้ว
ก็เลยนำหลักฐานให้กับหลวงพี่ย้อย
หลวงพี่ย้อยเป็นพระลูกวัดวัดหน้าพระรานของนครศรีธรรมราช

แล้วก็ ตองตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้หลวงพี่ย้อยฟัง อืม
หลวงพี่ย้อยยืนยันว่า รู้จักกับอดีตหลวงพี่กาโตะจริง
คือตอนแรกเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตคุณอิจฉากาโตะหรือเปล่า เออ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
พระผู้ใหญ่ในจังหวัดดูแบบเทไปทางฝั่งนู้นคุณอิจฉาหรือเปล่า
หลวงพี่ย้อยบอกว่าไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน

แต่ที่ต้องออกมาเปิดโปรงเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
เพราะต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา
แค่ต้องการให้กาโตะศึกจากความเป็นพระเท่านั้น
ทีนี้จำได้ไหมเมื่อวานเรารายงานข่าว
มีคนมาแฉหลวงพี่ย้อยกลับบอกว่าเฮ้ยท่านเองก็ใช่ย่อยนะ

ท่านต้องย้ายวัดเพราะท่านเองก็ไปมั่วศรีกาไปอมเงิน
ท่านบอกว่าเรื่องนี้หลวงพี่ย้อยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริง

สินะคะถ้ายังเล่นไม่เลิกนะหลวงพี่ย้อยบอกว่าประกาศ
เลยพร้อมสู้กลับค่ะ อาจารย์ก็ยุติแล้วครับตามที่ว่าบอกแล้วว่าเขาลาศิกขา
วันนี้เขาได้ยอมรับแล้วถูกไหมครับ
ครับให้ให้สังคมได้ติดตามมองว่าให้พิจารณาเองครับว่า ความดีคือความดี
ถึงจะสู้กับพระเดียวดายพระสู้อยู่เดียวดาย
แล้วต้องสู้ถึงไหนก็ต้องยอมฮะต้อง
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากคุณโยม
แล้วต่อไปเดี๋ยวจะได้ติดตามคิวต่อไปเร็วนี้
อ่าแต่ว่าเขายังขุดถ้าเขายังขุดมาครับ
ติดตามตอนต่อไปเร็วนี้

คือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือยังไม่เลิก
จู่มาบอกว่าหลวงพี่ย้อยก็เคยบวชศรีกา
อมเงินวัดต่างถ้ายังไม่เลิก
ท่านบอกว่าติดตามตอนต่อไป
แล้วถ้าเกิดว่ามีหลักฐานยืนยันนะท่านพร้อมศึกตลอดเวลาเลย
ตั้งแต่บวชมานะท่านบอกว่ารู้ไหมที่บวชเนี่ย
จุดเริ่มต้นของการบวชเนี่ยคือต้องการอุทิศส่วนกุศล
ให้กับลูกของตัวเองที่เสียชีวิตไป
ไม่ได้กังวลอะไรนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งประเด็นอันนี้เรื่องใหญ่
มาร้อนถึงสื่อมวลชนเราท่านเลยค่ะ
จู่ในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ
หลวงพี่กาโตะออกมาแฉว่า
มีสื่อท้องถิ่นรับเงินสามแสนบาท

อันนี้เป็นเงินของของตองนะคะ

อยากจะบอกคุณผู้ชมให้ชัดแบบนี้เคลียร์ให้ชัดก่อน
เงินสามแสนบาทเนี่ยมันมีสองส่วนสองก้อนนะคะ
ก้อนแรกเนี่ยพ่อเลี้ยงของกาโตะ
เอาไปให้ตองที่เซียรังสิตนัดเจอกัน
เพื่อให้ยุติลบข้อความแชทไปปิดบัญชีต่าง

ส่วนอีกก้อนหนึ่งสามแสนอีกก้อนหนึ่งเนี่ย
หลวงพี่กาโตะบอกว่า สามแสนนั้นน่ะ
ให้พระรูปหนึ่งเป็นตัวกลางเพื่อเอาไปให้สื่อมวลชนท้องถิ่น
ยุติการนำเสนอข่าวเรื่องนี้
เรื่องนี้หลวงพี่ย้อยบอกว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ย
ได้ให้เงินคนกลางคนหนึ่งให้นำไปให้กับนักข่าวท้องถิ่น
จริงแต่ทราบว่านักข่าวท้องถิ่นสองคนนั้น

ก็เลยอยากฝากขอบคุณนักข่าวท้องถิ่น
ที่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และจัญญาบันในฐานะสื่อมวลชนค่ะ คือมันเป็นแบบนี้โยม ฝั่งอารมณ์หนึ่งเนี่ยนะครับ
เอามีคนเอาเงินมาให้ ตัวกลางคือจะให้นักข่าวท้องถิ่นเนี่ยนะครับยุติแต่นักข่าวท้องถิ่นเขาไม่รับเพราะความซื่อสัตย์ มือสะอาดครับก็เลยครับ เดี๋ยวค่อยโยมค่อยติด คนนั้นเป็นพระหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใน จังหวัด
ตามข่าวที่นครเดี๋ยวก็ นะครับจะเดี๋ยวจะได้รู้เร็วๆนี้ครับตัวเดียว ตามรายงานข่าวเงินสามแสนนั้น
ยังอยู่ที่ตัวกลางซึ่งเป็นพระอยู่นะคะ
ต้องตรวจสอบต่อว่าใครเป็นพระ
แล้วเอาเงินสามแสนบาทจะมาปิดปากนักข่าว
สรุปนักข่าวท้องถิ่นไม่ได้รับเงินนะคะคุณผู้ชม

ทีนี้นี่ค่ะก่อนที่ความจริงจะปรากฏนะคะ

สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
ตัวแทนจากสมาคมค่ะคุณยุทธนาแต่งวงนะคะ
ขึ้นโรงพักเลย โอ้ท่านเป็นนายกสมาคมเลยนะ
ขึ้นโรงพักเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อไปแจ้งความกับ นายพงศกรจันแก้ว
หรืออดีตหลวงพี่กาโตะฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณา

มีการจ่ายเงินให้กับนักข่าวท้องถิ่นสามแสนบาท

และขอให้อดีตพระกาโตะนำหลักฐาน

ไม่ให้เสื่อมเสียในวิชาชีพของนักข่าว

คุณสุเชษแรกรุ่นเป็นนายกสมาคมก็ยืนยันว่า

ไม่พบสมาชิกสมาคมที่รู้เห็นเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะ
สรุปแล้วมีสองสมาคมใช่ไหม ครับ
ขึ้นโรงพักทั้งคู่แสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ

รู้สึกยังไงที่สังคมตราหน้าว่า

แต่พอเรื่องนี้ครับเราก็ต้องมาฟังความเห็นจากพระผู้ใหญ่กันหน่อย

อย่างอดีตพระกาโตะเนี่ย
ท่านเปรียบว่าไม่น่าจะกลับมาบวชได้แล้วล่ะ

ศาสนาคำสอนก็ยังเป็นอมตะ
ส่วนคนที่ทำเรื่องอย่างนี้
พระพยอมบอกเหมือนตาลยอดด้วน มันแทงขึ้นไปไม่ได้แล้ว โตไม่ได้แล้วนะ ก็เหมือน อดีตพระกาโตะก็คงจะกลับมาบวชไม่ได้แล้วล่ะ ค่ะ อ่า แล้ว
ถามต่อนะว่าแบบนี้เรียกว่าทิศกาโตะได้ไหม

มาจากคำว่าบันทิตหรือบัณฑิต

แปลว่าผู้รู้นะผู้รู้ผู้มีความสามารถ

แล้วเรียกได้ไหม โอ้อ้าว อ้าว ช่วงนี้ขอบคุณ อาจารย์ ไพวัน แสง ศีล ข้อ ห้า นะฮะอีกข้อหนึ่งพูดปด แล้วนี่ ไปส น่า จะเรียกไม่ ได้
ตอนก่อนนะครับ ฟังข้อคิดจากพระพยอมไปแล้วนะฮะผมจะไม่

ฟังความเห็นจากคนนี้บ้างเชิญเลย ค่ะ สวยๆกาโตะซวยเลย ไปเที่ยวมากก็ สวยๆอย่างมากก็ห้าพันนี่ไป ผู้หญิงสามสิบเจ็ดหญิงแก่ เสร็จเสียให้มันสามแสนมัน

แล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้

อายุเท่าไหร่วะกาโตะ ยี่สิบสาม

มันยังมีความความต้องการทางเพศ

เด็กอายุยี่สิบสามอะ แล้วมันหล่อ
ผู้หญิงคนนี้มาถวายอาหารเช้าที่วัด
แล้วก็มาขอไลน์แล้วก็มายั่ว

ผู้หญิงอะมารศาสนา

เปล่าแต่ผมติดใจคำหนึ่งของคุณลีน่าจัง

ไม่ไม่ไม่คือ คือคุณลีน่าจังแกเปรียบเทียบ ไม่แก่ไม่แก่

แหมอุ้ยพี่แก้ให้แล้ว

คุณลีน่าจังจันจาครับ
ก็ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คของตัวเธอเองนะฮะ
มองว่าฝ่ายหญิงจงใจแบล็คเมลนะครับ

มีการแลกไลน์ประกอบกับ

ไม่ใช่ตอนนั้นตอนนี้ก็หนุ่มอยู่ยี่สิบสามอะ

เกือบครึ่งหนึ่งของผมนะครับพอถูกกระตุ้น
ความต้องการทางเพศมันก็ไวเป็นปกติ
เมื่อกี้ถามดอมดอมไม่ยอมตอบฮะ
ก็ถึงแม้จะมีสัมพันธ์สวาสตร์กับผู้หญิง

แต่ว่านายกาโตะยอมศึกจากความเป็นพระแล้ว
กลับมาใช้ชีวิตคารวาสเป็นคนปกติ
ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วผิดตรงไหน
คุณลีน่าถามนะฮะ

เขื่อนทูลหรืออ่างเก็บน้ำกระทูลฮะ

ที่นะครับนายกาโตะเนี่ยเคยพานางสาวตองไปเที่ยวดูดาว
แสงจันทร์มันสาดมาที่ผิวน้ำ
ถ้าถ้ารถจอดตรงเมื่อกี้นะแล้วมองไปข้างหน้า
เห็นพระจันทร์เต็มดวงสาดแสงส่องมาที่เรานะ
คือสถานที่แห่งนี้คุณผู้ชมรู้หรือเปล่า
เขาขนานนามว่าเป็นสวิสเตอร์แลนด์แดนใต้
โอ้โหแต่สวยจริง
ภาพภาพนี้ดอมจินตนาการเหมือนพี่ป่ะเมื่อกี้
พระจันทร์เต็มดวงอะนะ นั่งอยู่ในรถแล้วเปิดเพลงฟังโอ้โหนี่ฮะ
ตอนสี่ทุ่ม ยอดขอแต่งงานอะไรก็ว่ากันไป นั่นนะฮะ
คือสรรเขื่อนเป็นถนนกว้างเดี๋ยวนี้สรรเขื่อนเขาทำแบบนี้เพราะว่า
นะครับเป็นที่ที่ใช้กิจกรรมอเนกประสงค์ได้
สรรเขื่อนกว้างมองเห็นดูสิครับ
ทิวเขาเรียงตัวกันยาวโอบล้อมอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนนี้ไว้ทั้งสี่ด้าน
สวยจริงภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
อีซ้อขยี้ข่าวเอามาโพสต์เอาไว้โอ้โหแต่ข้อความนี่สิ
ข้อความระบุบอกว่า ภารกิจปิดเขื่อนกำลังรอเลิกสี่ทุ่ม
เสียงโหกฮากโหกฮากมันเป็นเสียงของอะไรอะ
จะต้องสถานถึงตัวเมืองชาวคอนต้องนอนไม่หลับ
หัวเราะอะไรตัวโยกอะมันต้องดังกว่าในต้นฉบับ
เขื่อนไม่แตกไม่กลับ เสียงอะไรปุ้ยหกห้า
เออ ต้องบอกว่าจากข่าวของนายกาโตะนะกับนางสาวตองที่สรรเขื่อนนี้
เลยกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ครับร้อนแรงสุด
ร้าน ร้านขายเสื้อผ้า เฮ้ยร้านไหน เฮ้ยมาเร็วมากเลยนะ
ที่ไปเอฟ ไปเขื่อนกันไหมไหมไหมไหม อะไรนะ ไปทำอะไรคะ
ไปดูวิว ไปดูวิวเนี่ยครับสกรีนเสื้อขายออก
บอกต้องซื้อแล้วล่ะเอาไว้ใส่สี่ทุ่ม
บางคนบอกว่ายอมใจพ่อค้าจริงทันทุกสถานการณ์จริง
บางคนก็แนะนำให้สกรีนข้อความบอกว่า
สวรรค์บนสรรเขื่อนรับรองขายดีแน่นอน
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะนี่คอมเมนต์ของชาวเน็ต
คุณผู้ชมต้องยอมรับนะว่าหลวงพี่กาโตเนี่ย
ที่สุดแล้วยอมเปิดปากยอมรับเนี่ย
คือจำเป็นจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
ทีนี้ย้อนกลับไปดูสมัยที่ท่านยังเป็นพระสงฆ์อยู่
โอ้ตอนนั้นเนี่ยคำคมมารึ่มเลยนะคะ คนแชร์เยอะมาก คำคมเพียบ

พอโดนเรื่องยิ่งกว่า
สาวเจอตัวเป็นเข้าไปกอด
ขอถ่ายรูปกรี๊ดกราดแบบนี้ค่ะ
ทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อย แค่เพียงได้เห็นคนยิ้ม ถอดแมส ถ่ายรูป อืม อะก็ต้องยอมรับตอนนี้เป็นคารวะแล้วพูดได้เขาหล่อนะ เออ เขาหล่อจริง ๆอ่า ฮะ เขาหล่อ เอาจริงก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ หน้าตาดียังเด็ก ด้วยอะนะ คะเนื้อละอ่อนเลยนะคะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ปุ้ย เกินไปหน่อยเกินไปหน่อย ค่ะ อายุ ยี่สิบสาม เนี่ยสาวๆใจละลายถอดแมสถ่ายรูปเลยนะคะคือเจ้าตัวก็ไม่ได้หยิ่งอะไรไม่ปฏิเสธด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสอะถ่ายรูปใช่ไหมมามามามาถ่ายอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยเห็นไหม
ผู้ชายก็ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ

พี่กาโตะส่งยิ้มให้

ทำไม มันเป็นยังไง
แค่ระบุพิกัดว่าเจอพี่หลวงกาโตะที่สงขลา

ให้กำลังใจพี่หลวงกาโตะด้วยบอกล้มแล้วลุกใหม่ค่ะ

นี่บางคนก็บอกว่าทำผิดพลาดก็มีสิทธิ์รับโอกาส
เออ นะคะก็เป็นความเห็นนะคะ
บางคนคุณผู้ชมแห่แชร์คลิปคำคมสอนธรรมะสมัยที่

นี่ลองคลิปนี้คลิปนี้คนแชร์เยอะมาก

หลวงพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโรคโควิดครับ
ความรักมันก็เป็นเสมือนโควิด

ไม่มีใครอยากติดเพราะพิษมันมองไม่เห็น

คนเคยกอดนอนยังเป็นศัตรูกันได้

จะกลายเป็นอสรพิษที่คิดไม่ถึงขอเจริญ
อัน นี้อันนี้ เข้ากับ เหตุการณ์เมื่อกี้ หลวงพี่มีความ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโรคโควิดครับ
ความรัก มันก็เปรียบ เสมือน โควิด อสรพิษที่คิด ไม่ถึง
นี่เห็นไหมคะความรักก็เปรียบเสมือนโควิด
ไม่มีใครอยากติดเพราะพิษมันมองไม่เห็น

ตอนเขาศึกเนี่ยปรากฏว่าผมไปดูนะ
คนไปกดไลค์ตอนที่ประกาศศึกเนี่ย
โอ้โหอย่าไปเทียบเขาเลยไม่เห็นฝุ่น

อ่าแต่ไม่ใช่ว่าจะแชร์คลิปคำคมที่อดีตพระกาโตะเคยพูดไว้นะคะ ครับ
จะบอกว่าบางคนเนี่ยคิดคำคมกลับให้กับกาโตะด้วยนะ

สอนคืนกิจส่งไม่เคยทำนั่งจำแต่คำคม
อยู่วัดระวังย้อยอยู่ในรถระวังตอง
โอ้โห โอ้โห นี่ คุณผู้ชมก็ นะเป็นบทเรียน
ครับ แหมเบิร์ตเล่าเอง คนติดตามก็เพียบ
ติดตามมาต่อว่า สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สุดยอดจริง
เราดูว่าเขาจะทำไงต่อไปนะ นายกาโตะนะ เออเดี๋ยว รอดู ค่ะ